ในวันนี้พลเรือเอกพระจุลก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่อนข้างจะยาวทีเดียวนะครับ
หลังจากที่เดินทางไปพร้อมกับทีมทนายเข้ายื่นหนังสือ
ขอให้ตำรวจทบทวนการตั้งข้อกล่าวหาส่งต่อข้อความอันเป็นเท็จ
กล่าวหานายทหารยศพลเอกซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ได้เข้ายื่นขอความเป็นธรรมก่อนดำเนินการใดครับ
ผมก็กราบเรียนป๋าว่าป๋าไม่ต้องเป็นห่วงครับผมรับได้นะครับ
แล้วผมก็ บอกท่านไปว่า ป๋าครับป๋าอายุเก้าสิบหกแล้วป๋าพักผ่อนได้แล้วครับ
คนรุ่นผมจะจัดการเองนะครับ
หลังถูกตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา

กล่าวหานายทหารยศพลเอกนายหนึ่ง
ซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พลเรือเอกพระจุลได้มอบหมายให้นายนิติธรล้ำเหลือทนายความ
หนังสือโต้แย้งการแจ้งข้อกล่าวหา
และขอให้เพิกถอนหมายเรียกผู้ต้องหา

เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานของตำรวจ

รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
ออกมาปฏิเสธไม่มีการซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือในประเด็นของข้อควา
ในขณะนี้เนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยยังไม่แน่ชัดว่าข้อความเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าที่ผมพูดคุยกับพนักงานสอบสวนทราบบางประการ คำว่าในพลไม่มี นะครับ คำว่าซื้อขายตำแหน่งไม่มี คำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มี
ฉะนั้นก็ยังไม่ทราบว่าข้อความดังกล่าวนั้นเนี่ยจะเป็นข้อความแบบไหน หากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่พลเรือเอกพจุล
เป็นประธานคณะอนุกรรมการปฏิรูป

ที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อให้ตำรวจมีเกียรติและศักดิ์ศรี
ทำให้ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการทำงาน
รวมถึงข้อเสนอแนะในการทำงานในองค์กรศรีกากี

ก็ได้ดำเนินการปฏิรูปองค์กรไม่แล้วเสร็จ

แม้กระทั่งตำรวจที่อยู่สอบสวนเนี่ย

มาทั้งส่งจดหมายมาอยากให้มีการปฏิรูป

แล้วผมการปฏิรูปของตำรวจผมเนี่ย

ตำรวจดีๆอยากให้ผมทำให้สำเร็จนะ
อดีตนายทหารผู้คร่ำวอร์ดในวงการทหารและความมั่นคง
ที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญของประเทศมาหลายครั้ง

หาตามหมายเรียกของตำรวจปอท.
ท่ามกลางการให้การต้อนรับของกลุ่มผู้สนับสนุน
ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าล้วนเป็นบุคคลในข่าว

ผู้ประสานงานเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคอปท.
นายกิติชัยสายสะอาดและนายสิริชัยไม้งาม
อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน